ชุดนี้เลยค่ะ สีดำชมพู feel Blackpink in the air โอ้เนี่ยค่ะ คุณแม่ใส่กระโปรงทรงเอน่ารักเสื้อ crop แบบเก๋ๆนะคะ ส่วนลูกชายก็มาแบบโอ้โห boy ๆ ดูลงตัวสุดๆรองเท้าบูทนะคะเห็นไหมคะ

สีเขียวก็มีนะคะคุณแม่มาแบบว่า

ลูกชายก็ขอธีมเสื้อแขนยาวสีเขียวน่ารักเข้ากัน

ต่อกันอีกค่ะสีแดงแรงฤทธิ์คุณผู้ชม
ชุดแดงฟาดมากถ่ายหน้าตึกไทยรัฐของเราไปเลย

ทะลักทะเลนส์นะคะแล้วลูกก็มองก้นแม่
แม่มันเด้งจังเลย
นอกจากนี้นะคะยังมีอีกหลากสีหลากธีมค่ะ
ที่แม่แพทย์กับเรสซิ่งเขาจัดมาสร้างรอยยิ้มนะคะ

น่ารักน่าเอ็นดูมากนี่ทำหน้าบูด